มาต่อกันที่คุณแม่สุดสตรองคุณตุ๊กชนกวนันกันบ้างดีกว่า
แต่แฟนคลับเนี่ยแทนที่จะไปโฟกัสบรรยากาศ
กลับไปสะดุดตากับชายหนุ่มคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ชายหนุ่มคนนี้จะใช่รักใหม่ของคุณตุ๊กหรือเปล่าคะ
ทำเอาชาวเน็ตต้องซูมดูกันแบบรัว
ว่านุ่มข้างกายคุณแม่สุดสตรองตุ๊กชนกวนัน
ที่ร่วมเดินทางไปท่องเที่ยวทริปนิวยอร์กด้วยกันนั้นเป็นใคร
เพราะนอกจากจะมีภาพร่วมเฟรมลงในอินสตาแกรมแล้ว
แคปชั่นบรรยายใต้ภาพก็ชวนสงสัยในสถานะด้วยเช่นกัน
ล่าสุดสาวตุ๊กก็ได้ออกมาเฉลยด้วยตัวเองแล้วว่า
หนุ่มคนนั้นก็คือน้องชายแท้ของตัวเองนี่แหละค่ะ
ซึ่งทริปนี้ทั้งคู่รวมถึงน้องสาวคนกลาง
ตั้งใจจะไปพักผ่อนกันเองแบบชิล

แต่คุณแม่สุดสตรองเองก็ยอมรับว่าคิดถึงลูกทั้งสองคนมาก
ถึงขั้นร้องไห้จนต้องยอมแหกกฎเหล็กของบ้าน
ที่พยายามกันไม่ให้ลูกติดโซเชียลมากจนเกินไป
เฟสไทม์ไปพูดคุยให้หายคิดถึงค่ะ
ประกาศออกสื่อเลยว่าเป็นทริปที่น้องชายน้องสาวประกาศไม่ให้เอาลูกไป
เขาคงอยากชิลแบบว่าไม่มีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะคล่องตัวอะไรอย่างนี้
เคยไปไหนที่ไม่ได้เอาลูกไปนะ
จะบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่โอ้แปลกมากไม่นึกว่าจะคิดถึงลูกขนาดนี้
ไม่รู้เป็นอะไรคิดถึงมากจนมีร้องไห้อะบางวัน
คือแบบเฮ้ยเป็นอะไรร้องไห้ตั้งแต่วันแรกเลยอะ
คือที่บ้านเนี่ยไม่ใช้โทรศัพท์และไม่ใช้โทรศัพท์ในการเฟสไทม์หาลูกด้วยนะ
เพราะตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ ครั้งนี้ยอมแหกกฎเลยเฟสไทม์เลย
รูปหนุ่มที่โพสต์ด้วยกันใช่ไหมคะก็น้องชายไงที่บอกไปกันสามคนพี่น้อง

คนคนรู้เยอะก็ไม่ถ้าเข้าใจผิดก็เป็นสีสันไปชอบจะตายเพราะว่ามันไม่จริงไง
ส่วนเรื่องหนี้สินในการผ่อนบ้านสาวตุ๊กก็ยังคงความสตรอง
ขอเดินหน้าทำงานหาเงินต่อไป
แม้จะยอมรับว่าค่าใช้จ่ายของครอบครัวแต่ละเดือนจะค่อนข้างสูง
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเครียดขอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอย่างมีความสุข
แต่หากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงแพลนของชีวิต
ก่อนจะยืนยันว่าไม่คิดดันลูกสาวลูกชายเข้าวงการบันเทิงเพื่อช่วยหาเงินค่ะ
ทำเอาแฟนคลับตกออกตกใจกันหมดเลยนะคะแต่ก็ว่าเถอะ ค่ะ